ดูความคืบหน้ากรณีที่เจ้าหน้าที่ชุดพญาเสือนะคะได้ไปดักจับแล้วก็ไปตรวจค้นนะคะ
คณะออฟโรดก็คือเป็นรถล้อใหญ่เขาเอาเข้าไปเที่ยวป่านะคะ
คณะนี้เขาไปเที่ยวอุทยานไซโยกในจังหวัดกาญจนบุรี
พอออกมาแล้วเจ้าหน้าที่ขอตรวจค้น
ไปเจอทั้งอาวุธปืนและซากอุ้งเท้าหมีขออยู่ในรถ
เสือดำยังไม่จบหมีขอมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเคลียร์ได้หรือเปล่า
หรือว่าเคลียร์ไม่ได้เหมือนคดีเสือดำเนี่ยนะคะ

เรื่องนี้พอไปหลังจากที่การตรวจค้นเกิดขึ้น
หนึ่งในคนขับรถหกคนนี้นะคะมีประหลัด
เป็นประหลัดอำเภอไซโยกอยู่ด้วย
ขออภัยนะคะประหลัดอำเภอด่านมะขามเตี้ยอยู่ด้วย
ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีทราบเรื่องแบบนี้
ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ออกจากราชการไว้ก่อน
ขณะที่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริง

ส่วนตำรวจสพไซโยกแจ้งเก้าข้อหานัก
หลัดพร้อมกับพวกรวม สิบเอ็ด คน แล้วก็เตรียมฝากขังวันนี้นะคะ
จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ชุดพญาเสือจับกลุ่มนายวัชรชัยสมีรักษ์
หลัดอำเภอด่านมะขามเตี้ยพร้อมพวก
กับคณะรถยนต์ออฟรถหกคัน
ในรถนะคะไปพบอาวุธปืนและซากอุ้งเท้าหมีขอ
อยู่ในขบวนรถด้วยโดยประหลัดอำเภอด่านมะขามเตี้ย

บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับปืนและซากหมีขอ
การเดินทางเข้าไปเที่ยวที่อุทยานไซโยกครั้งนี้
หนึ่งในนั้นเป็นการทำบุญ

ล่าสุดนายจิระเกียรติภูมิสวัสดิ์
ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีแถลงข่าวบอกว่า
มีคำสั่งให้นายวัชราชัยสมีรักษ์
ออกจากราชการไว้ก่อนจนกว่าคดี
และผลการสอบสวนจะแล้วเสร็จ
ส่วนอาสาสมัครสองคนนะคะประกอบด้วย
นายสการแก่งหลวงและนายอนุสรเรือนงาม
มีคำสั่งให้ออกจากสมาชิกอาสาสมัคร
ในระหว่างนี้จะไม่ได้รับค่าตอบแทนใดด้วยนะคะ
พร้อมกันนี้เรื่องของคดีค่ะ

เจ้าหน้าที่ชุดสอบสวนสอบปากคำไปแล้วทั้งหมด

จากนั้นก็นำตัวทั้งหมดเข้าห้องขัง
บ่ายวันนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัด

ที่ผ่านมาค่ะชุดพญาเสือชุดจับกลุ่มได้นำตัวทั้ง สิบเอ็ด คนที่มาในขบวนออฟโรดพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภสภไซโยกเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย เก้า ข้อหานะคะ
อาทิร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครอง
ร่วมกันล่าหรือพยายามล่าสัตว์ป่าสงวนหรือสัตว์ป่าคุ้มครอง
ร่วมกันนำเครื่องมือสำหรับล่าสัตว์หรือจับสัตว
หรืออาวุธใดเข้าไป
โดยโลกโซเชียลหลังจากที่ข่าวข่าวนี้นะคะ
ออกมาช่วงเมื่อวานนี้โลกโซเชียลก็แสดงความคิดเห็นหลากหลาย
ส่วนใหญ่มีความคิดเห็นในทางที่บอกว่า
หมีขอตัวนี้จะตายฟรีเหมือนเสือดำหรือเปล่า
ขณะที่คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของป่าไม้
นายสะสินเฉลิมลาประธานมูลนิธิสืบนะคะ
ออกมาเป็นการแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่า
ฟังจากท่านประหลัดอำเภอแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันเอง
เลือกเชื่อส่วนไหนไม่เชื่อส่วนไหน
ผิดถูกต้องรอสารตัดสินอีก สี่ถึงห้า ปี
พร้อมชี้ว่าคดีนี้น่าจะต่างกับคุณเปรมชัย

ตรงที่ยังไม่มีหลักฐานในพื้นที่ที่เข้าไปล่า
เพราะว่าเป็นการจับกลุ่มได้ในช่วงที่ออกมาจากพื้นที่อุทยานแล้วนะคะ
อันนี้มาตรวจค้นเจอในรถในช่วงที่ออกมาแล้ว
และเป็นรถคนละคัน
ก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานข้อเท็จจริงต่อไป

หมีขอเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองไม่ใช่หมี
เป็นสัตว์ในตระกูลชะมดอีเห็น
พูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับค่านิยมผิดนะคะ
ซึ่งคนทั่วไปเขาก็มีค่านิยมว่า
อยากกินอุ้งตีนหมีหรือว่าดีหมี
ทำให้ค่านิยมเหล่านี้ยิ่งผิดซ้ำซ้อนเข้าไปอีก
การกินอุ้งตีนหมีขอก็เหมือนการกินอุ้งตีนสัตว์ตระกูลชะมด

และที่สำคัญทางวิทยาศาสตร์การแพทย์มีผลวิจัยแล้วว่าไม่มีผลใดนะคะ

การไปกินอุ้งตีนสัตว์ป่าเนี่ยอาจจะได้รับเชื้อโรคด้วย

เท้าเขาก็ใช้เดิน มันไปถูกอะไรมาบ้างก็ไม่รู้แล้วเอามารับประทานนี่นะคะเขาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะลบค่านิยมผิดๆนี้ค่ะ